คุณผู้ชมอีกหนึ่งเรื่องนะคะเหตุการณ์อาจจะคล้ายกันแต่ว่าเรื่องนี้น่าสลดกว่าจริงค่ะ ครับ
คือพมเนี่ยเขาได้รับแจ้งมานะคะที่จังหวัดฉะเชิงเซาบอกว่ามีบ้านหลังหนึ่ง
มีผู้ชายอายุหกสิบห้าปีคนหนึ่งอยู่คนเดียว
ไม่มีน้ำใช้ไม่มีไฟใช้โดนตัดน้ำตัดไฟหมดเลย
แล้วมีพฤติกรรมคือเหมือนขโมยอาหารของเพื่อนบ้านประทังชีวิตนะคะ

พอได้รับแจ้งมาแบบนี้เป็นหน้าที่ของพมอยู่แล้วที่จะไปช่วย
ปรากฏว่าแกเสียชีวิตก่อนเจ้าหน้าที่เดินทางไปถึงค่ะ ไปถึงแกแกตายแล้ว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

เพื่อนให้เพื่อนเขาเรียกให้ เพื่อนเข้ามาแล้ว เออ นี่นี่ลุงเข้านี่ลุงเข้า ลุงเข้า ได้สิแม่ ดูดิอยู่ไหม เออแต่แกไม่มีไฟอะ ไฟไม่ติดอะ ไปแล้ว อืมใช่ไม่
ดูเย็นเจี๊ยบเลย จริงดิ แจ้งหนึ่งงานนี้แจ้งหนึ่งหกหกเก้านี้อะผู้ใหญ่แจ้งหนึ่ง ฮะ เอาเนี่ยอยู่เนี่ย นอนแน่นิ่งอยู่เนี่ย

ใช่จะเพิ่งเสียด้วยล่ะ คือแกเสียชีวิตก่อนเจ้าหน้าที่มาถึงไม่กี่ชั่วโมงเองอะค่ะ
ครับ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ
ได้รับแจ้งมาว่าเนี่ยนายประจุนชัยสุดงามวัยหกสิบห้าปีเนี่ย
มีพฤติกรรมก็คือต้องขโมยอาหารเพื่อนบ้านประทังชีวิตไม่มีน้ำใช้ไม่มีไฟใช้
พอได้ยินแบบนั้นก็เลยเดินทางไปที่บ้านนายประจุนชัยนะคะ
ตั้งใจว่าจะไปช่วยเหลือนั่นแหละ โดยได้รับการประสานจากนางสาวนันทวันเกษมค่ะ
ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันบอกเนี่ยช่วยมาดูแลหน่อย
ลุงชัยแกอยู่บ้านคนเดียวไม่มีครอบครัวไม่มีน้ำมีไฟใช้เลยเพราะว่าแกไม่มีเงินน่ะ
ส่วนตัวลุงชัยเองพอไม่มีอาหารกินก็อาศัยแอบปีนเข้าบ้านเพื่อน
หรือค้นหาอาหารที่จะใช้ประทังชีวิตรวมถึงของมีค่าเล็กเล็กน้อยน้อย
พอจะแลกเป็นเงินได้ไปซื้ออาหารนะคะ
เพื่อนบ้านเห็นพฤติกรรมลุงชัยหลายครั้งแล้วบางคนก็ถ่ายรูปเอาไว้
เธอก็เลยเหมือนกับว่าอยากประสานเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมาช่วยเหลือหน่อย
คือไม่มีใครโกรธลุงชัยเลยคือหลายคนก็เห็นใจแกนะคะ
ทีนี้จังหวะเมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมเห็นคลิปเนี่ย

จนกระทั่งเพื่อนบ้านเปิดเข้าไปในห้องนอนนะคะ
อันนี้จังหวะเปิดเข้าประตูบ้านก่อนนะ

อันนี้ก็เห็นสภาพบ้านว่าเออไฟไม่ติดไม่อะไร
จังหวะเพื่อนบ้านเปิดเข้าไปในห้องนอนนะคะ
สักพักหนึ่งมีเสียงออกมาเลยบอกตายแล้ว

น่าจะเพิ่งตายไม่นานนี้เองอะค่ะครับ
ก็ถือเป็นเหตุสลดเลยนะคะ
ในห้องนอนเนี่ยมีเทียน ที่ จุดส่อง สว่างน่าจะ เพิ่งเสียด้วยล่ะ

มีข้าวและแกงที่ยังอยู่ในถุงด้วยนะคะ
เบื้องต้นก็เนี่ยค่ะเพื่อนบ้านเขาบอกเสียใจจัง
อุตส่าห์ตั้งใจแจ้งหน่วยงานมาช่วยเหลือ

เพื่อที่แกจะได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
กลายเป็นว่ามันไม่ทันเวลาค่ะ
ขโมยไม่ได้แล้วแกจะเน้นของกินแก อย่างน้อยสุดเนี่ย
ที่อยู่ที่กินหรือว่าเอาไปรักษาพยาบาลได้ประสาน
เมื่อวานนี้ช่วงเย็นค่ะวันนี้ช่วงเช้านัดหมายกันที่สถานีตำรวจภูธรพนมสารคาม ก็ถือว่าเร็วที่สุดแล้ว ก็รู้สึกเสียใจว่าเรามาช่วยเขาได้แบบไม่ทันท่วงเวลา

ที่ซื้อเอาไว้แกก็โยกมาหมดเลย

เบื้องต้นคาดว่าที่แกเสียชีวิตน่าจะเป็นเพราะว่า